สสพักร่วมรัฐบาลก็ได้มีการทยอยเดินทางมาที่ทำการพักเพื่อไทยนะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมพิธีสำคัญที่จะมีขึ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ค่ะ
หลายคนบอกว่าคาดหวังว่าการร่วมรัฐบาลกับพักเพื่อไทยในครั้งนี้นะคะ
จะทำงานร่วมกันด้วยความราบรื่นค่ะ
โดยบรรยากาศที่พักเพื่อไทยตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
เริ่มมีสอสอแต่งชุดปกติขาว
ทยอยเดินทางเข้าที่ทำการพักเพื่อไทยค่ะ
โดยแก่นนำคนสำคัญของพักเพื่อไทยนะคะ

ได้เดินทางมาถึงที่ทำการพักเพื่อไทยค่ะ
พร้อมด้วยนายอดีศรเพียงเกตนะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมซักซ้อมพิธี
รับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนายเศรษฐาทวีสิน
ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ
จัดเตรียมไว้นะคะจะซักซ้อม
ภายหลังจากเวลาที่ทุกคนได้มีการเดินทางมาถึงค่ะ
ขณะที่สสพักร่วมรัฐบาลคนแรก
ของพักแรกที่เดินทางมาถึง
นั่นก็คือนายอัคระแสนคิรีโลวีระค่ะ
สสจังหวัดชัยภูมิของพรรคพลังประชารัฐนะคะ

วันนี้ได้เข้ามาในที่ทำการพักเพื่อไทยเป็นครั้งแรกค่ะ
ได้เห็นบรรยากาศมีผู้สื่อข่าวเป็นจำนวนมาก
วันนี้ก็มาก่อนเวลาผิดคิวเล็กน้อยค่ะ
เพราะนัดกับสอสอของพักพลังประชารัฐไว้
วันนี้จะมาร่วมพิธีประมาณสิบกว่าคนค่ะ
แต่กำหนดการมีการเปลี่ยนแปลงเวลาเล็กน้อย
เลยมาถึงก่อนไม่รู้จะนั่งตรงไหนนะคะ
ก็เลยไปนั่งกินช็อกมิ้นรอค่ะ
ส่วนความรู้สึกในการเป็นสอสอสมัยแรก
และได้ร่วมรัฐบาลกับพักเพื่อไทย
แล้วก็หวังว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับประชาชน

รวมถึงนโยบายของพักเพื่อไทยนะคะ
สอดคล้องกับพักพลังประชารัฐค่ะ
สำหรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นนะคะ
ตนเองก็ไม่ได้มีอะไรที่จะฝากถึง
เพียงแต่ขออยากให้นายเศรษฐาเร่งแก้ปัญหา
ทำตามที่ได้พูดไว้หาเสียงไว้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของสอสอคนแรก
พลังประชารัฐที่เดินทางมาถึงพรรคเพื่อไทยค่ะ
ผมก็เข้ามาด้วยความหวังว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ดังนั้นก็ ถ้าได้ร่วมรัฐบาลผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ

แล้วก็ทาง นโยบายพรรคของ ทั้งพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ทั้งพรรคเพื่อไทย
ก็มีแนวนโยบายที่ใกล้เคียงกันพอสมควร
โดยเฉพาะในเรื่องของเรื่องที่ดินทำกิน
เราก็มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็ หวังว่าร่วมรัฐบาลกันแล้วก็น่าจะได้เข้าไปแก้ไขปัญหา
แล้วก็นายสุรทินพิจารณ์พักประชาธิปไตยใหม่
ก็ได้เดินทางมาถึงพักเพื่อไทยค่ะ
ทั้งสองคนพูดให้ความเห็นคล้ายกันนะคะว่าหลัง

ทำให้ประเทศและประชาชนได้ประโยชน์ค่ะ
ขณะที่นายไผ่ลิกก็พูดถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะว่า
ที่ไม่เห็นหน้าตาก็พลเอกประวิทย์ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ขอให้ทุกคนสบายใจได้นะคะพักพลังประชารัฐพูดคุยกันตลอด
ก็ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เจอกันไม่มีอะไรจะฝาก
แต่อยากจะบอกว่าตนเองเชื่อมั่นในการทำงานของนายกรัฐมนตรี
ขอให้พูดและทำตามที่ได้หาเสียงไว้ไปฟังเสียงของไผ่ลิกค่ะ
ขอให้มันลาบลืดแบบที่เราคาดหวังไว้
อยากให้มันปลดล็อกแล้วก็เดินไปข้างหน้า
เพื่อเพื่อที่จะให้ประเทศมันเดินต่อได้
ไม่มีอะไรหรอกครับ สบายใจได้นะครับ
ก็เดี๋ยวจะพยายามร่วมกันทำให้ดีที่สุดทำงานให้ดีที่สุดครับ

โอเคหมดครับไอ้ที่ข่าวบอกว่าเรามีปัญหาอะไรไม่มีเลยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดนะคะที่ทำการพักเพื่อไทยนะคะ
บริเวณด้านหน้าทางเข้าซึ่งเมื่อเดี๋ยวอีกไม่กี่นาที
ก็จะมีแก่นำคนสำคัญของพักร่วม
รัฐบาลนะคะทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรวมถึง พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ
ก็จะเป็นตัวแทนในการมาร่วมพิธีในเวลาสิบแปดนาฬิกาในวันนี้
ซึ่งต้องจับตาว่าบรรยากาศในการ ร่วมรัฐบาลในครั้งนี้
ถือเป็นครั้งแรกเลยที่พักร่วมรัฐบาลได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะในการทำพิธี
แล้วก็หลังจากการทำพิธีวันนี้เสร็จสิ้นนะคะมีการแจ้งว่าจะไม่มีการแถลงข่าวเปิดใจ
รวมถึงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของนายเศรษฐาทวีสินนะคะ
มีการแจ้งว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงกำหนดการไปให้สัมภาษณ์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
และที่น่าจับตานะคะวันนี้ค่ะหลังจากได้พูดคุยหารือกันแล้วนะคะ
จะมีการประชุมกันเพื่อที่จะเขย่าเก้าอี้รัฐมนตรีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่พักเพื่อไทยค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากพรรคเพื่อไทยค่ะ